ท่านผู้ชมครับมีชายคนหนึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะ
เขาบอกว่าลูกสาวของเขาเสียชีวิตลูกสาวอายุสิบเจ็ดปี
คือมีอาการอาเจียนเป็นเลือด
เคยประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ล้ม
แต่ทีนี้เขาติดใจก็คือ
ตอนที่ลูกเสียชีวิตหลังจากป่วยหนักอาเจียนอยู่หลายวัน
เหตุการณ์เริ่มตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมนะครับจนยี่สิบสองสิงหาคม
พาส่งโรงพยาบาลพระบาทน้ำผู้แล้วก็เสียชีวิต
แต่หมอเนี่ยบอกว่าผลการเอ็กซอเรย์ต่างเนี่ยชนะสูตรต่าง
ไม่พบตับไตไส้พุงของลูกสาวในร่างกาย
เขาบอกโอ้โหสงสัยถูกปอบกินแน่
ปอบมากินตับไตไส้พุงของลูกสาวเขาแน่
แล้วถามว่าใครเราเป็นปอบไม่น่าเชื่อฮะ

คือย่าของผู้ตายเนี่ยคือปอบ
ถามว่าแล้วทำไมกระด้งถึงคิดว่าแม่ตัวเองเนี่ยเป็นปอบ
มากินลูกสาวตัวเองตับไตไส้พุงจนลูกเสียชีวิต
เขาบอกแม่ของเขาเนี่ยเคยบอกลูกสาวเขานะ
คือย่าเนี่ยเคยบอกผู้ตาย
บอกว่าจะไปไหนขี่จักรยานยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยระวังนะ
เดี๋ยวรถคว่ำเนี่ยไส้ไหลนะ
แล้ววันนั้นลูกเขาไปลดความไส้ไหลจริง
พอรถคว่ำแล้วทีนี้แบบมีอาการเจ็บหนัก
เลือดคลั่งในสมองสุดท้ายอาเจียนเป็นเลือดเสียชีวิต
แต่พอเสียชีวิตผลตรวจสอบเอ็กซาเรย์หมอบอกไม่มีตับไตไส้พุง
เขาเลยเชื่อว่าแม่เขานั่นแหละต้องมากินตับไตไส้พุงของลูกสาวเขา

คือว่าเขาทำไม้ทำมือหยิบอย่างนี้อย่างปอบ

แล้วก็ตอนมานอนอยู่อยู่บ้านตอนอยู่โรงพยาบาลบ้านหมอ
เขาเอ่ยปากออกมาผมผมถามลูกผมว่า มึงเป็นใครมาจากไหน
ทีนี้ลูกผมเขาตอบว่ากูเป็นยายคำคือปอบผีฟ้ามาจากเชียงใหม่ครับ
คือว่าเขาอยากฆ่าทุกคนว่า มึงอย่าไปพูดกับใครนะ

เทือก ไปพระบาทนะเขาบอกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ผมก็กล่าวว่าเออลูกเรา

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข หรือว่าติของเรานะฮะ
ก็เลยวีดีโอคอลไปหาหมอปลา
เพราะว่าที่บ้านหลังนี้เขาอยู่ที่บ้านหมอสระบุรีนะครับ

กระด้งบอกไม่เคยเห็นหรอกเห็นแต่เงาแต่ไม่รู้เป็นอะไร

ผมเห็นแต่แบบว่ามันเห็นแต่ข้างหลังไม่เห็นเต็มหน้าครับ
มันเป็นปอบหรือเปล่าใครบอกว่าเป็นปอบเหรอพ่อ
คนข้างบ้านเขาก็พูดกันเนี่ย
ไม่แล้วไอ้คนพูดอะเขาเห็นจัดจัดเจ๋งหรือยังพ่อ

แม่ ครับ ครับ เนี่ยพ่อ พ่อ พ่อต้องตั้งสติก่อนสิ
บางคนที่บอกว่าเจอผีปอบแต่พอถามแล้วเจอปอบไปยังไงก็ตอบกันไม่ได้
ก็อ้างว่าคนนั้นเห็นคนนี้เห็นพ่อ
คือเราอย่าไปฟังปากน้อยปากพ่อ
ถ้าเราไม่สัมผัสมากับตัวเราอย่าไปเชื่อ
คือพ่อเข้าใจไหมบางทีอะถ้าคนที่ก่อนที่มันจะเสียชีวิตเนี่ยนะ
ระบบเส้นสายระบบประสาทเนี่ยเส้นมันก็จะเกร็งพ่อมันก็
จะทำท่าทางไหมมันไม่ได้เฉพาะลูกพ่อหรอก
หลายคนบางทีเส้นมันกระตุกเพราะระบบประสาทมันกำลังโดนตัดขาด
เพราะมันไม่ปกติแล้วไงพ่อ ครับ
แต่ผมกล้าพูดว่าปอมันไม่ทำแบบนี้หรอกพ่อ
ท่านี้คือท่าหยิบถั่ว และคือท่าหยิบไฮโลยักษ์ อ้าว

ติก็เลยไปที่บ้านของแม่ของนายกระด้งเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่ถูกลูกชายหาว่าเป็นปอบ
ไปกินหลานสาวจนเสียชีวิตเนี่ย
คือญาติพี่น้องไม่มีใครเชื่อเลยนะฮะ
บอกโอ้โหกระด้งเนี่ยเขาเชื่อว่าแม่เป็นปอบเนี่ย
เพราะว่าลูกสาวของกระด้งเนี่ยไปผ่าตัดสมองหลังจากมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วอาการไม่เหมือนเดิมกระด้งก็ไปหาหมอดู
หมอดูบอกอ๋อเพราะว่าย่าของเด็กเป็นปอบ

มีชาวบ้านบางคนบอกอีกเลยเชื่อไปกันใหญ่
พอลูกสาวเสียชีวิตก็เลยหาว่าแม่เนี่ยเป็นปอบ
มากินลูกมาทำร้ายลูกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็คุยกับแม่ของกระด้งเลยนะฮะ

ชื่อสมมุตินะแกมีอาชีพขายของที่ตลาด
ที่บ้านหมอสระบุรีนั่นแหละขายพวกปลาส้ม
ป้าแกบอกว่าโอ้โหนี่ฉันก็ไม่รู้เลยนะ
ว่ามาหาว่าฉันเป็นปอบได้ยังไง

ที่ลูกชายบอกว่าก็แม่เนี่ยไปบอกหลานสาวว่า
ระวังนะขี่จักรยานยนต์เนี่ยเดี๋ยวล้มไส้ไหลนะ
แล้วล้มจริงเนี่ยคือคุณป้าบอกว่า
ก็เตือนหลานตามภาษาทั่วไปอะ ไม่อยากให้แบบขี่ไปแว้น
ไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็เตือนเด็กมันเหมือนขู่เด็กอะ
อ้าวทีนี้ที่บอกก็เห็นแม่มีอาการแปลก
เข้านอนแต่หัวค่ำคุณป้าบอก

ก็ฉันอยู่บ้านคนเดียวเดินหาบขายของทั้งวันเหนื่อย

ทำนอกบ้านยังไงอะนะก็ทำในบ้านดีกว่า

ไม่เคยพูดเดี๋ยวจะบอกอย่าวิ่งมากลูก
ลูกไปผ่าสมองมากระทบกระเทือน
ก็พูดเขาอย่างนี้ไม่เคยด่าไม่เคยว่าเขาหรอก
ได้พูดไหมว่ากูเนี่ยเป็นคนทำให้มันล้มเองเนี่ยจ้ะ

ทำของไปไว้ไปขายอะไรเช้าอย่างนี้
ทำไมเขาถึงมา บอกว่าแม่เป็นปอบอันเนี้ย ไม่รู้
แต่เขาจะพูดกันมันไม่จริง
แม่ก็ไม่ถือเขาหรอกปล่อยเขา

แม่จะไปโกรธเขาทำไม
เอาทางหลักวิทยาศาสตร์ด้วยดีกว่า
พี่กระดงเขาบอกลูกสาวเขาพอเสียชีวิตเนี่ย
ที่โรงพยาบาลบอกตับไตไส้พุงผลเอ็กซาเรย์มัน
หายหมดเลยอะ เราไปถามทางโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะครับท่านผู้ชมครับให้สิ้นข้อสงสัยนะครับ เออยังไงอะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่าจากการตรวจสอบผลเอ็กซอเรย์ร่างกายของน้องที่เสียชีวิต
หมอไม่ได้แจ้งผลไม่ได้บอกอะไรเลยเรื่องตับไตไส้พุงหายไปนะฮะไม่มีนะฮะ
แต่หมอเนี่ยบอกกับพ่อของผู้ตายบอกว่าผลเอ็กซเรย์ไม่พบอะไรที่ผิดปกติในร่างกาย
และการเอ็กซาเรย์ไม่สามารถดูตับไตไส้พุงอะไรขนาดนั้นได้
หากอยากรู้เนี่ยมันต้องไปเอ็กซาเรย์ที่มัน ละเอียดมากกว่านั้น
บอกแค่ว่าผลเอ็กซาเรย์ไม่พบอะไรที่ผิดปกติในร่างกาย
คือบางทีนายกระด้งอาจจะไปเห็นภาพเอ็กซาเรย์แล้วก็เลยเข้าใจไปหรือเปล่าว่า
มันไม่มีตับไม่มีไตอะไรเลยมันหายไปหรือเปล่า
หรือบอกไม่พบอะไรในร่างกายก็เลยตีความผิดหรือเปล่า
เอาฟังเนรนแอร์หน่อยแล้วกันนะฮะจอมขมังเวท
มันมีจริงครับเรื่องนี้นะครับสมัยก่อนผมก็เป็นนักปราบหมอผีตัวจริงแหละครับ
ปราบผีปีศาจเนี่ยกี่ผีปอบผีกาบผีผีผีปอบผีสุรกายอะนะฮะ มันเข้ามานะฮะ
บางทีเข้ามาเข้าคนนะบางทีก็กินของสดสดคาวกลางคืนนะฮะ
กลางวันนี่นอนกลางคืนที่ออกมากินของได้ทำกับข้าวกับข้าวกินของข้าวๆเป็ดไก่ขี่
กินไปตัวตัวเลยนะฮะนะกินของดิบอะฮะนะมีจริงครับนะฮะที่ตายไปนะฮะ
ตายไปก็อย่างว่าสมัยก่อนมันมีมีการพิสูจน์ศพนะฮะเดี๋ยวนี้มันต้องไปดู
อันนี้อดีตจอมขมังเวทเขาเชื่อของเขาอย่างนั้นนะ
ให้เขาเชื่อไปก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของเนรนแอร์นะคะ